เขาได้ออกมาเปิดเผยให้เราได้ฟังนะว่า
นางเอกตัวแม่ที่ร่วมงานแล้วต้องขอชื่นชมเลย

เพราะร่วมกันมาร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลานาน

เริ่มกันที่คนแรกพี่อ้ำพัชราภา
กว่าจะครองบันลังนางเอกเบอร์หนึ่งได้ยาวนานขนาดนี้
พี่ก้องการันตีเลยว่าโอ้โห ตรงต่อเวลาที่สุดสายสุดไม่เกินกี่นาทีรู้ไหม

ใช่ค่ะนอกจากตรงเป๊ะนึกว่าเข็มนาฬิกาแล้วเนี่ย
การทำงานระดับตัวแม่ขนาดนี้เวลาที่จะขึ้นโชว์บนเวที
ผู้จัดการส่วนตัวบ้างตัวแทนบ้างแต่แม่อ้ำทุกงานก็คือขึ้นไปซ้อมด้วยตัวเองค่ะ
ที่สำคัญพี่ก้องบอกว่าไม่อยากให้ตีความหมายผิดนะว่าแม่อ้ำเนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะ
จริงแล้วเนี่ยมันคือความละเอียดรอบครอบซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการทำงานนะ
คือต้องคุยกันให้ชัดเจนถึงสโขปของงานแล้วถึงจะร่วมงานกันได้จบสวย
วันนี้ใช้กี่ชั่วโมงเดินแบบเสร็จมีสัมภาษณ์ต่อไหมอะไรอย่างนี้ต้องชัดเจน

อีกหนึ่งคนที่ไม่มีคำว่าผิดหวังหรอกจ้ะชมพู่อารยาค่ะ
คุณผู้ชมนะเขาบอกว่ารั้งตำแหน่งซุปตายาวนานมาขนาดนี้พี่ก้องปิยะก็เมาส์มา
ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาราที่ไม่เคยทิ้งใครเลย
แล้วก็ติดต่อกับคนที่เดือดร้อนเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น
รวมไปถึงทำบุญกับโรงพยาบาลแบบว่า

ไม่ค่อยบอกใครเนาะแบบนี้นะคะ

ตัวแม่เช่นเดียวกันคือสาวเจนนี่
ด้วยความงานอีเวนต์นะพี่ก้องเขาเป็นตัวแม่
สาวเจนนี่ก็เป็นตัวแม่เหมือนกันนะคะ

คนนี้บอกเลยว่าทุ่มเทมากเลย

ยุ่งอย่าหายุ่ง อย่าหายุ่งบอกเลยนะคะ

ก็ขอขึ้นจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน

ก็ความรับผิดชอบต่องานมากคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเธอเนี่ยสุดยอดจริง
ขึ้นสลิงเนี่ยของไม่ธรรมดานะขึ้นไปสูงขามันสั่นเหมือนกันนะ
ค่ะสำหรับดิฉันบอกเลยว่าเรื่องนี้ดิฉันให้เพื่อน

ฉันมาทีหลังนั่น อะไรแบบนี้

ติดเลยไม่เป็นไรเพื่อนมาก่อนได้เราตามมาที

กว่าจะโด่งดังมีชื่อเสียงอย่างยาวนาน
มันไม่ได้มากันง่ายนะคุณผู้ชมค่ะ